วันนี้คนพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมากเลย
แล้วคือนั่นก็คือป่าช้าวัดดอน
หลายคนคือคงได้ยินชื่อมา
แต่บางคนไม่รู้ว่าเฮียนนะ
เพราะว่ามันมีประวัติยาวนานมากแล้วก็เมื่อก่อนคือเหมือนเป็นศูนย์รวม
เป็นจุดรวมของการที่จะมีศพไปตั้งอยู่ที่นั่น
นะคะ ค่ะ ตอนนี้เขาบอกว่าสวนเฮียนแห่งนี้
จะเปลี่ยนเป็นสวนฮาแล้วมีแต่เสียงเพลงแล้วอะ
ที่มีการปรับภูมิทัศน์อะไรต่างดูแล้วเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวเราก็เลยต้องลงพื้นที่ซะหน่อยไปดูค่ะไปดูถึงพื้นที่จริง
ที่สมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยเขตสาทรดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อมกันบ้างนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่เขตสาธรณ์ก็เร่งปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ศาลากลางน้ำองค์ใต้ฮงกง
ทัศน์ทุกอย่างเรียกได้ว่ากลายเป็นพื้นที่สีเขียวให้คนกรุงเทพ
มาออกกำลังกายกันและวันอาทิตย์นี้ก็คือจะพิเศษ
เพราะว่าจะมีวงดนตรีมาเล่นในสู่ศาล
ซึ่งยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ทีมข่าวเรายังไปพูดคุยกับกลุ่มคนที่มาออกกำลังกายในสวนด้วยนะคะ
บอกว่าตื่นเต้นมากเลยที่จะมีดนตรีมาบันเลงให้ฟัง
และเปลี่ยนคำว่าสุสานให้ดูไม่น่ากลัว

คือคนมาออกกำลังกายเยอะตลอดทั้งวันกันอยู่แล้วด้วยนะคะ
ฟังเสียงของคนที่เขามาออกกำลังกายหน่อยค่ะ คำว่าสุสานมันน่ากลัว
พอบอกมีดนตรีในสุสานเนี่ยโอ้โหมีคนแบบตื่นนะตื่นอุ้ยจะมาเปล่าวันนั้นจะมาเปล่าใครจะชวนชวนกันเป็นแถวเลยว่าจะมาไหม ใช่ไหมใช่ใช่ใครอยากอยากจะ มากัน ครับ อยากอยาก ให้คน ข้างนอกเข้ามาเห็นนะ ว่าในนี้มีอะไรดี มาไหว้เจ้าก็มีไต่ฮ่องกงอยู่ข้างใน ใช่ไหมครับเป็นที่พักผ่อนออกกำลังกายฟิตเนสก็มี อืม อืม ค่ะ บรรยากาศวันอาทิตย์นี้คิดว่ามันแปลกใหม่แล้วคนจะมาเยอะไหมคะ เยอะครับ
มาเยอะหมายว่ามาเยอะ ครับคนชุมชนข้างเคียงเขาก็ สนใจจะมากันนะ
จะมาเมียงมองและไม่ตายไว้ชื่อเรา รูปร่างของพี่ก็ที่พอ จนคนไร้เงินเดินย่ำตนจนหน้ามน
ส่วนอันนี้เป็นบรรยากาศการเต้นกันค่ะ เต้นมันเลยล่ะ สายสะโพกโยกย้าย
เป็นกิจกรรมเทศกาลดนตรีในสวนอีกที่หนึ่งนะคะ
ที่สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เทศบาลเมืองวังน้ำเย็นจังหวัดสาแก้ว
ที่เขาร่วมกับมณฑนฐานบกที่ สิบเก้า จัดขึ้น
เพื่อสร้างความสุขให้กับประชาชนที่เขามาพักผ่อนและออกกำลังกายค่ะ
ให้เด็กนักเรียนเยาวชนมาร่วมแสดงร้องเล่นดนตรีได้
แทนการไปจับกลุ่มแข่งรถหรือไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาร่วมรับชมดนตรีกันอย่างคึกคัก
สนุกสนานมาออกกำลังกายด้วยได้เต้นด้วยมันเลยนะคะ